เรียกให้หยุดถามแล้วก็ยิงใส่ นะ ใช่
ท่านผู้ชมครับที่ชัยภูมินะครับสามีภรรยาก็ใช้ไม้ฟาดกันเสียชีวิตซะแล้ว
เป็นฝ่ายสามีนะครับนั่งกินเหล้าอยู่กับภรรยานะครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์อีกนะฮะแต่ครั้งนี้ถึงขั้น
สามีคว้าไม้ฟาดจนภรรยาแน่นิ่งไปนะฮะพอแน่นิ่งไปเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาที่เป็นฝ่ายสามีอ้างว่าเห็นแน่นิ่งไปก็เลยพาไปนอนแถวกองไฟ ที่บ้านนั่นแหละ
กะว่าจะได้อุ่น อ้าวเช้ามาตายฮะ เนี่ยฮะกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายไปเลย
เป็นกระท่อมสังกษียกสูงนะครับอยู่ท้ายหมู่บ้านบ้านโค้งขนันตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับ
แถวกองไฟที่เป็นกองฟางเนี่ยนะฮะพบร่างนางสาวสุธิน โหมกขุนทศอายุสี่สิบเจ็ดปีนอนเสียชีวิตอยู่
แถวนั้นก็มีเหล้าขาวอยู่ขวดหนึ่งด้วยจานชามข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายอยู่นะครับ
ตำรวจก็คุมตัวมาสอบปากคำนะฮะในอัวบอกว่าเมื่อคืนนี้นั่งดื่มเหล้ากับภรรยา
นะฮะเสื้อสีดำเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับที่นั่งพยักหน้าตำรวจถามอยู่เนี่ย
เขาบอกเขานั่งดื่มเหล้าอยู่กับภรรยาก็คือนางสุธิน
แล้วทีนี้ก็มืนเมากันทั้งคู่ ผู้ต้องหาอ้างว่าฝ่ายภรรยา
พูดจาไม่เข้าหูก็เลยโมโหคว้าท่อนไม้มา
แล้วก็ใช้ฟาดใช้ทุบตีไป จนนางสุธินแน่นิ่งไป
แต่ไม่รู้ว่าเสียชีวิตเขาก็คิดว่าสลบเฉย
ก็เลยลากไปนอนข้างกองไฟที่หน้าบ้านกะว่าจะได้อุ่นหน่อย
กลางคืนมันหนาวนะฮะ พอเช้าตื่นมาอ้าว ตายแล้วฮะ
เขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าเนี่ย ภรรยาเขาเสียชีวิต
นะครับเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบนะครับก็พบร่องรอยบาดแผลฟกช้ำ
ตามใบหน้าแล้วก็ลำตัวนะฮะทั่วร่างกายเลย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เป็นกระท่อมหลังเล็กใกล้กันเป็นบ้านของพี่น้องของในอัวผู้ต้องหา
มีอยู่สี่หลังนะครับพี่สาวบอกว่าทั้งคู่เขาคบหากันมาเก้าเดือนนะครับ
มีอาชีพไปหามะขามเทศมาขายได้เงินมาก็เอาไปซื้อเหล้า
ก็ดื่มด้วยกันทุกคืนทุกวันสามีภรรยาคู่นี้ที่กระท่อมแห่งนี้นี่แหละ
เมื่อคืนทั้งคู่ไปงานวัดแถวบ้านคาดว่าพอกลับมาคงดื่มเหล้าแล้วทะเลาะกัน
ตอนตีสี่เนี่ยในอัวน้องชายวิ่งมาหาพี่สาวมาตะโกนบอกให้ช่วยด้วย
เนี่ยเมียเขานอนตัวแข็งหมดแล้วไม่รู้เป็นอะไรก็เลยไปดูกัน
แต่ยังไงก็ไม่ฟื้นนะฮะก็ดูไปดูมาก็ตายแล้วล่ะเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กัน
หลานของผู้ต้องหาบอกว่า ช่วงที่ออกมาดูกันเนี่ยเมื่อช่วงเช้ามืด
ตอนนั้นก็เห็นว่าน้าชายนอนกอดร่างของภรรยาร้องไห้อยู่
แล้วก็พูดว่าอยากกินยาฆ่าแมลงตายตามเมีย
สักพักหนึ่งก็เห็นอาเจียนออกมาข้างศพเมีย
ไม่รู้ว่าตอนนั้นแอบไปกินแล้วหรือยัง
มันเล่าให้ผมฟังว่าผมอยากกินยาคอยดอนกูอยากกินยาค
ดนดิวิตายตามเมียกูไปกูรัก
เมียกูหลายว่ะล่ะ ผมก็นั่งนั่งฟังมันเฉยละผมก็ไม่พูดไม่อะไรแล้วแหละ แต่ตอนนั้นคือเมียนิ่งไปแล้วใช่ไหมครับ เมียตายไปแล้วที่ผมมันรู้เลย
ศพของนางสาวสุธินญาตินำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดชุมพลสวรรค์

แม่ของผู้ตายอายุเจ็ดสิบสองแล้ว
บอกว่าทุกครั้งที่ลูกสาวถูกทำร้ายมาเนี่ย
ฝ่ายของสามีทำร้ายมาก็จะกลับมาหาแม่ที่บ้าน
เมื่อสัปดาห์ก่อนก็เพิ่งพาลูกสาวไปหาหมอ
แล้วยังพาไปแจ้งความว่าถูกสามีทำร้ายร่างกาย
ยังบอกลูกอยู่เลยว่าอย่ากลับไปอยู่ด้วยกันอีกเลย

คุณผู้หญิงทั้งหลายก็ฟังคุณแม่ของผู้ตายที่เล่าให้ฟังเอาไว้นะ ค่ะ

ใช่นะวันหนึ่งเนี่ยมันพลั้งมือขึ้นมาเราตายไปเนี่ย
ไม่มีเหตุผลอะไรที่ไอ้คนคนนั้นมันจะเสียใจอะไรกับเราแล้ว
เราไม่ต้องไปทนนะคะอย่าไปทนถ้าโดนทำร้ายอะ
ตัวในอวบผู้ต้องหาเนี่ยนะครับตำรวจชัยภูมิก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาแต่ตำรวจบอกว่า ตอนที่คุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจเนี่ย
ชักนะฮะมีช่วงหนึ่งชักไม่ได้สติ
คาดว่าน่าจะเกิดจากฤทธิ์ของยาฆ่าแมลงที่แอบดื่มเข้าไปก่อนจะเรียกญาติมาดูศพของภรรยาช่วงเช้ามืด
อาจจะยังไม่หมด อ่าแล้วก็บวกกับอาการขาดเหล้าอีกค่ะ
เพราะว่าดูแล้วติดสุราเลื้อรังโอ้โหต้องดื่มต้องกินทุกวัน